ตามกันต่อในเรื่องของคดีของน้องชมพู่ครับในวันนี้ตำรวจมีการไปขอสารออกหมายจับผู้ชายหนึ่งคน
ซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับน้องชมพู่มาดูนะครับว่าผู้ชายคนนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือไม่นะครับ
หลายคนก็จับจ้องอยู่นะครับซึ่งเราไปสอบถามทางด้านของตำรวจคือพลตำรวจตรียันยงเวทโอสถนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ท่านก็ระบุว่าการออกไหมจับบุคคลในวันนี้เนี่ย
เป็นคนละคดีกันกับคดีของน้องชมพู่ ผู้ต้องหาคนนี้ที่ถูกออกหมายจับชื่อว่านายนารินเชื้อคมตานะ
เขาเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่เหมือนกันแต่ว่าการขอสารออกหมายจับในวันนี้คนละคดีกัน
เป็นการออกหมายจับในคดีข้อหากระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบนะฮะ
จริงแล้วนายนารินเคยถูกนำตัวไปสอบสวนครั้งล่าสุดเนี่ยยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
เป็นการนำตัวไปสอบสวนคดีที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่
เพราะว่าก็มีหลายคนที่ถูกนำตัวไปสอบสวนจนกระทั่งวันนี้เนี่ยเข้าสู่วันที่สี่ก็ยังไม่ได้มีการปล่อยตัวออกมา
กระทั่งมีรายงานว่ามีการออกหมายจับนายนารินนั่นเองนะครับ
ส่วนในเรื่องของคดีของน้องชมพู่เนี่ยย้ำแบบนี้ว่ายังไม่ได้มีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุแต่อย่างใด
แนวทางการสืบสวนตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้
แต่เชื่อว่ายังมีทางยังมีทางอยู่นะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่จะเร่งดำเนินติดตามพยานหลักฐานให้ครบทุกส่วน
เพื่อจับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดด้วย
นายนารินเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เนื่องจากว่าผู้ชายคนนี้มีคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระทำอนาจารย์เด็ก
มีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดแต่ว่ายังสอบสวนขยายผลไป
ไม่ถึงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่หรือไม่
ก็ยังเป็นอีกหนึ่งคดีที่มันซับซ้อนกันอยู่

สุดท้ายตำรวจเขาน่าจะมีข้อมูลที่เพียงพอในการจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ในไทยรัฐนิวโชว์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับ รายละเอียดในคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ ใช่ครับ